มาดูคลิปหาดูยากนะคะเวลาเราขับรถไปเนี่ย
เห็นตัวเงินตัวทองจะข้ามถนนเราเคยไหมคิดว่าจอดรถแล้วไปช่วยมันพามันข้ามถนนอะ

ผมจอดไว้ก่อนเลยฮะพี่ก็เดินไปเองเหมือนกัน
เดินไปเองเหมือนกันแต่ไม่ค่ะผู้ชายสองคนนี้พาตัวเงินตัวทองข้ามถนนค่ะ
โอ้โหไม่ใช่ง่ายนะเพราะมันแว้งมากัดตลอด
ใช้ไม้ต้อนมันให้ข้ามถนนเข้าไปในป่าแล้วรถต่างๆที่หยุดให้ก็น่ารักมาก แล้วดูไอ้เฮ่จะฟาดหางตลอด เวลา เออ จริงๆ เนี่ยแว้ งมาตลอดใช่ นี่โอ้ ยตายตายตายคือมันคิดว่าไปทำร้ายมันหรือเปล่าแต่จริงๆอะคือเขาตั้งใจ
ข้ามถนน แหม คุณพูดบอกว่าจะพาข้ามถนนผมก็นึกว่าจูงแบบว่า

นี้จริงๆนะ ไม่เคยเห็นค่ะนี่คลิปที่เอาจริงตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเห็นครั้งแรกแบบนี้นะคะแล้วเห็นไหมชาวบ้านชาวช่องที่เขาขับรถเนี่ยเขา
ก็แบบเห็นไหมหยุดให้มีน้ำใจข้ามไปก่อนเลยข้ามไปก่อนเลย

สุดท้ายแล้วปลอดภัยไหมปลอดภัยดีนะคะ

แต่คราวนี้พี่ลองดูหน่อยว่าพฤติกรรมแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรค่ะ
นี่ ไปเลยไปเลยลูกไม่เอา
สรุปว่ามันพอดรักกันหรือว่ามันสู้กัน

คลิปนี้มีคนเอามาโพสต์ไว้
แล้วก็ขึ้นแคปชั่นสั้นบอกว่ารักกันไว้เถิดนะคะ
แต่บางคนบอกว่าเอ๊ะนี่มันทำร้ายกันหรือเปล่า
มันต่อสู้กันหรือเปล่านะคะแต่ชาวเน็ตบอกว่า
ไม่ใช่นี่มันคือการแสดงความรักกัน
รักกันระหว่างตัวเงินตัวทอง
นี่เห็นไหมกอดคอกันนัวกันเนียกันแบบนี้

เดี๋ยวต้องมีคนไปดูเอ็ดอะ ไปเลยนะ
เวลาเขาลงแล้วเราไปดูเอ็ดเราก็แบบว่าทำท่ากอดกัน
ครึ่งจอก็เป็นเขาอีกครึ่งจอก็เป็นเรา
แบบ เออเดี๋ยวต้องมีคนไปดูเอ็ดล้อเลียน